เรื่องความรักห้าปีพังพินาศแล้วค่ะ

เพราะว่าเลิกลากันไปเห็นสวีทกันอยู่ดี
ซึ่งนางก็บอกว่าจริงไม่มีเรื่องมือที่สามเลยนะคะ
เลิกไปแล้วก็เปลี่ยนแนวก็มาคบกับคุณโชแปง

เลยค่ะ ไม่เสียดายเวลาค่ะเพราะรู้

เรามากในช่วงชีวิตหนึ่งเอ่อตอนนี้ก็ไม่ได้ติดต่อกันแล้วค่ะ ไม่ได้ติดต่อเลยทำไมถึงเลือกที่ไม่ติดต่อกันครับ คือ
สำหรับเรามันก็ยากอะคือ มันผูกพันกันมากมันเคยแบบ
มีความรู้สึกดีๆต่อกันมากๆแล้ววันหนึ่งจะให้แบบเป็น

เห็นเขาแบบในมุมมองเพื่อนมันก็ยากอะ คนที่บุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ป่ะ ไม่มีค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยว ส่วนตัวหนูเป็นคนที่เชื่อว่า ถ้าวันหนึ่งเจอคนที่ใช่อะ ถึงเวลามันก็จะรู้สึกว่าใช่เองอะ คือไม่ได้คิดว่าจะต้องฝืนหรืออะไรว่า ค่ะนะ คะ ก็ ดูเธอ สตรอง มากนะ

ถ้าเจอคนที่ใช่วันนี้ก็ต้องเจอนะคะก็เอาใจช่วยด้วยละกัน
ตอนนี้ก็นางก็เปิดร้านเล็บอยู่แถวทองหล่อนะคะ
ส่วนเสียงดังๆด้านหลังเนี่ยคือเสียงนายไมนายนะคะ ซึ่งโอ้โหงานเมื่อวานคึกคักกันน่าดูเลยละค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ